ช่วงนี้มาเสิร์ฟความฮาบ่ายวันศุกร์ที่สิบสามแบบนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
บอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องให้เราหัวเราะออกกันอย่างแน่นอน
ก่อนหน้านี้เขาคอเวอร์เป็นโตโน่หรือว่าพระโตโน่นะคะ
ฉันขออภัยนะตอนนี้เขาเป็นพระโตโน่แล้ว
แต่ว่าเนี่ยค่ะพี่แจ๊คของเราโคเวอร์เป็นโตโยคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้คอเวอร์ท่าร้องเพลงกระโดดลงสระนี่คุณผู้ชมดูสิ นี่

ใช่คือก่อนหน้านี้พระโตโน่เนี่ยเขาเคยกระโดดลงแบบนี้ในการเล่นคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ท่านอยู่ในผ้าเหลืองนะเราขอเรียกว่า

เห็นแล้วเนี่ยมันอดแซวพี่แจ๊ดไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
มันเหลือเกินจริงนะกับการสร้างเสียงหัวเราะ
แล้วก็รอยยิ้มให้แฟนคลับเป็นยังไงโดดลงตุ้มอย่างเงี้

เรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังนี่คุณดูนะก๊อปปี้ได้แบบเหมือนมาก
กางกงกางเกงสระนงสระน้ำมีเหมือนกันคุณดู
นี่จะบอกนะหลังกล้องนี้พี่เสรีดูอยู่นะ
ดูอยู่กำลังเตรียมแล้วเดี๋ยวไม่แน่นะซิงเกิลต่อไปกระโดดลงนี้เลยเออ ไม่มีสระน้ำขอท่าสตาร์ทมอไซค์เลย เออเรียกว่าแจ๊ดเนี่ยไม่ สงสารพี่เสรีแก้
ทำให้ผิดหวังคุณผู้ชมก๊อปปี้มาได้เหมือนมากเหมือนแบบ
คอสตูมทั้งการแต่งตัวรวมไปถึงลีลาท่าทางในการกระโดดน้ำที่ตั้งอยู่กลางรายการแบบนี้
คือถ้ามองแวบนึงเนี่ยคิดว่าหลวงพี่โตโน่หรือเปล่า

แต่ดูดีที่แท้ก็เป็นแจ๊สโตโยนี่เองนะคะ
ว่าแต่แซวแบบนี้ไม่บาปใช่ไหมรู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้ ฟิลได้กลิ่นนรก
นะอันนี้เราแซวพี่แจ๊ดเราไม่ได้แซวพระโตโน่นะคุณผู้ชมนะอ่านไปก็กลัวบาปไปยกมือไป

พี่เสรีบอกว่าให้เตรียมสระเดี๋ยวจะกระโดดในเบรกต่อไป

ทีมงานเตรียมสระเตรียมสระเลย
หลายคนบอกส่งหลวงพี่แจ๊ดไปเออแล้วเขาบอกว่าเนี่ย

ทำคอนเทนต์นี้แล้วจัดคอนเทนต์บวชตามหลวงพี่โตโน่ตัวจริงไปเลยดีไหม
ไหนก็จะคับเวอร์แล้วมันควรที่จะแบบถึงพริกถึงขิง
ก็รอดูนะคะว่าคุณแจ๊ดของเราเนี่ยจะบวชตามพระโตโน่ไปจริงหรือเปล่า

ส่งยังแจ๊ดแซดยังบ่อย